เชียร์ไทยแลนด์

ครับช่วงนี้ก็คงจะพูดคุยกับเหตุการณ์เมื่อวาน

บรรดาหลายสื่อก็จับตามองกับการเลือกตั้ง สามสิบ เสียง สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ที่จะเป็นตัวแทนจากทั้งหมด
สโมสรเนี่ยคัดเหลือ สามสิบ ทีม เพื่อที่จะนำไปใช้เป็นส่วนหนึ่งในโหวตเตอร์ เจ็ดสิบสอง เสียงในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
เหมือนจะจบแต่ว่าไม่รู้จะจบหรือเปล่า ครับ
คือในมุมคนที่ไปสังเกตการณ์เนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วยกับระเบียบบางข้อ
ซึ่งผมก็มีโอกาสได้เข้าไปพูดคุยเมื่อวานก็ไปทำข่าวตลอดทั้งวัน
แล้วก็มีโอกาสได้ศึกษาระเบียบข้อบังคับบางเรื่องด้วยนะครับ

การความวุ่นวายเราก็จะอธิบายกันเป็นเปราะไปในมุมมองของเราที่ตั้งข้อสังเกต
แล้วก็อยากให้คุณผู้ชมนั้นลองดูด้วยว่าการเลือกตั้งเมื่อวานนี้เนี่ย
แต่ว่าในช่วงบ่ายสโมสรที่มาถึงเขาก็เริ่มจะเดินทางตรวจเอกสาร
ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งก็มีการประชุมกัน
ซึ่งเขาก็เชิญตัวแทนของ เอฟซี มาเป็นคนสังเกตการณ์
ก็คือมิสเตอร์บรูช็อตทัมคัทเทลชาวเนปานมา
แต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนที่เขาปิดห้องประชุมกันเนี่ย
ในมุมมองของผมผมก็อยากให้สื่อได้อยู่ด้วย

ได้มีการพูดคุยในเรื่องของระเบียบวิธีการเลือกตั้งไหม
หรือว่าใช้ กฎข้อบังคับอะไรในการที่จะต้องเลือกตั้งเมื่อวาน
ก็เรื่องนี้นะฮะมันก็เป็นข้อน่าสังเกต

เพราะว่าการเลือกตั้งของสมาคมกีฬา
หรือว่าขั้นตอนของการที่กรกตเนี่ย
จะมาตรวจสอบหรือว่าจะกำหนดกฎเกณฑ์อะไรเนี่ย
มันไม่เห็นจะต้องปิดบังอะไรเป็นความลับเลย
เพาะในเรื่องกีฬาโอเคถ้าเป็นเรื่องทางการเมือง
เรื่องความลับทางการทหารตำรวจค่อยว่าไปอย่าง
ครับ แต่เนี่ยนะฮะก็อย่างที่บอก
ก็คือไม่ให้สื่อเข้าเนี่ย เราจะไปมีส่วนได้เสียอะไร ใช่
คือเราเป็นแค่คนนำเสนอแล้วก็อยากนำเสนอแบบถูกต้อง
เพื่อให้ประชาชนฟุตบอลได้เข้าใจกฎิกาในการเลือกตั้งสักทีหนึ่ง
เพราะครั้งที่แล้วก็ยังเกิดปัญหาความสับสนอยู่ด้วย
ถึงบอกว่ามันผิดธรรมชาติไง นะฮะก็ ครับ
ทำอะไรให้เป็นธรรมชาติเนี่ยมันไม่ง่ายกว่าเหรอ นะฮะ อ่า
ดังนั้นพอไม่รู้ว่าใช้ระเบียบข้อบังคับไหนเนี่ย
คือถ้าผมจำได้เนี่ยการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันก็ต้องใช้ระเบียบข้อบังคับของหลีกภูมิภาค
ซึ่งแต่ละโซนแต่ละที่มันก็จะมีระเบียบข้อบังคับที่แตกต่างกัน
ดังนั้นการจัดประชุมตามกฎเดิมมันก็ต้องไปตามภาคต่างแล้วจัดเลือก
แต่ในมุมของคณะกรรมการกลางเนี่ยผมเห็นด้วยเข้าใจเวลามันกระชั้นชิดแล้ว
ก็จัดรวมกันซะมาที่เดียวแล้วก็นัดนัดกัน ครับ
อันนี้วิธีการคือจะประชุมแบบแยกภาคไหมแล้วเลือกทีละภาคหรือจะเข้ารวมกันแบบเมื่อวาน
อันนั้นไม่มีปัญหาเพราะที่ประชุมเป็นการกำหนดไปแล้วว่า
ปกติแล้วครั้งที่แล้วคือก่อนที่เขาจะมีการเปลี่ยนมาเลือกสามสิบเสียงใหม่
เขาใช้วิธีการยกมือคือโหวตกัน นะครับแต่ครั้งนี้ก็เป็นโหวตลับ ครับ
คือเหมือนกับเข้าครูหาแล้วก็กาห้าสโมสรใช่ไหมครับ
พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยปัญหาคือกฎเก่ามันยังอยู่หรือเปล่า
ก็คือถ้าบางภาคบางโซนเนี่ยเขา เข้าไม่ถึงเกินครึ่งหนึ่ง นะครับ ฮะ
ของสิทธิ์ทั้งหมดมันสามารถที่จะเปิดมติในที่ประชุมได้ไหม
เพราะว่ามันก็มีโซนภาคที่เข้าไม่ถึงเหมือนกัน

ดังนั้นก็เป็นการข้อสังเกตอย่างหนึ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตไว้
ส่วนเรื่องของใบมอบอำนาจเนี่ยผมไม่ได้ติดใจอะไร
เพราะว่าในระเบียบเก่าเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีหรือไม่

แต่ว่าเดี๋ยววันที่สิบเอ็ดเนี่ยผมจะชี้ให้ชัดอีกอย่างหนึ่งว่า
มันจะมีกฎข้อบังคับข้อหนึ่งอยู่ที่ผมยังสงสัยว่า
เขาได้ตรวจหรือยังว่ามันขัดกับข้อบังคับของปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดหรือเปล่า
ดังนั้นเดี๋ยวสรุปกันหน่อยกับพี่บีกับน้องพีชจะได้เห็นด้วยนะครับ
แล้วก็คุณผู้ชมด้วยทวนกันอีกครั้งหนึ่ง
เราลองดูกรณีของสุราชก่อน
สุราชเขาก็มีเรื่องของการไป ฟ้องเรื่องสิทธิ์ซ้ำซ้อน
คือมันก็มีเกิดขึ้นอยู่เป็นปกติแล้วนะครับ
แต่ว่าเขาตัดเขาตัดสามสโมสรก่อนหน้าสุราช
คือตอนที่ผมไปเนี่ยสุราชเนี่ยเขาก็ไปถึงระยะกลาง
แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยคือคุณอนงรอดใจเนี่ย
แทนที่ตัวเองจะไปยืนยันสิทธิ์โดยการเซ็นเอกสารซะ
แล้วก็ส่งเพื่อให้ทางคณะกรรมการการเขามายืนยัน

บอกกันไปมาความคาดเคลื่อนมันก็เกิดขึ้น
ดังนั้นเนี่ยการสรุปในเรื่องของเสียงเนี่ยมันเกือบจะไม่ทันนะ
ตอนแรกเนี่ยตัวเองต้องไปยืนยันสิทธิ์ก่อนว่าตัวเองมีสิทธิ์ในการที่จะใช้สิทธิ์จริง
แต่เรื่องนี้ผมก็มีกรณีที่จะมาบอกเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวลองสรุปกันก่อนเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนเมื่อวานนะครับสามสิบเสียงใหม่เป็นอย่างไร

ค่ะ ภาคเหนือภาคเหนือเนี่ยพี่บีเปลี่ยนหมดเลย
จากเดิมเนี่ยก็จะมีทางซ้ายนะครับทางซ้ายนี่คือของเดิม
แล้วก็ทางขวาคือของใหม่ก็ดูกันไปแล้วกันเปลี่ยนทั้งหมดเลย
จากหน้าจอไม่มีเขาเดิมเลย
ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเราคาดการณ์กันจากครั้งก่อน
ก็จะเป็นฐานเสียงของคุณวรวีเอาพูดกันอย่างนี้แล้วกันนะครับส่วน
ส่วนฐานใหม่เนี่ยก็จะเป็นฐานเสียงของท่านสมยศ
นะครับเท่าที่สื่อมองกันแบบนั้นนะครับ

ไปที่โซนภาคกลางแล้วก็กรุงเทพด้วยของเดิมแบบนี้
ก็ไม่เหมือนเดิมเลยนะครับเปลี่ยนหมด

ไปที่ภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับ
อันนี้เนี่ยก็เปลี่ยนแปลงหมดเลยเหมือนกัน นะครับ ครับ อะไปขึ้นให้หมดแล้วก็เดี๋ยว
ไปที่ โซนภาค อ่าภาค ตะวันตก
กลางภาคตะวันตกนะครับอันนี้เนี่ยก็ยังเหลืออยู่เสียงหนึ่ง

อันนี้ก็เปลี่ยนหมดเลย
คือฝั่งซ้ายเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ได้รับโหวตแล้วแพ้
ไม่ไปใช้สิทธิ์ด้วยเดี๋ยวต้องสรุปกันอีกทีหนึ่ง
คือรายละเอียดมันค่อนข้างจะเยอะ

ภาคใต้เนี่ยก็ เป็นอีก อ่าเหลือนาราอยู่ ก็เหลือนารา
ดังนั้นเนี่ยสองสโมสรนะครับที่

คือเป็นเสียงเดิมเนี่ยสองเสียงเดิม
แต่ว่าไม่รู้คิดอย่างเดิมหรือเปล่าด้วยซ้ำไป ประมาณนั้น

ดังนั้นสรุปกันหน่อยนะครับ
ทีมเมื่อวานที่มาใช้สิทธิ์มาแสดงสิทธิ์ทั้งหมด ห้าสิบสี่ ทีม

ขาดได้พอสมควรนะพี่บีทีมที่ไม่มาเนี่ย
ก็เหมือนกับนอนหลับทับสิทธิ์
มันมีสองอย่างนอนหลับทับสิทธิ์ขี้เกียจยุ่ง
แล้วก็มีอะไรบางอย่าง เป็น คลื่นใต้น้ำที่ ทำให้
ก็ว่าไปหรือว่าลำบากใจในการมาก็ไม่มามันซะเลย
ครับจะได้ไม่ต้องมาเจอหน้ากันอะไรทำนองนี้นะฮะ
แต่ว่าก็กลัวจะเป็นเรื่องของการที่จะมาตามมาฟ้องร้อง
หรืออะไรมากกว่าผมกลัวในเรื่องนี้มากกว่า
ก็มาห้าสิบสี่แต่สุดท้ายมีสิทธิ์เลือกทั้งหมดห้าสิบเสียง
เพราะว่าโดนตัด ทั้งหมดห้าสิบเอ็ดแต่ว่ามันมีบัตรเสียข้างในหนึ่งนะครับ
ดังนั้นเนี่ยเทมนนตัสิทธิ์ที่ไปเนี่ย
ทีมก็จะมีมุกดาหารพิศนุโลกแล้วก็เชียงราย
คือในเคสของพิศนุโลกเนี่ยอันนี้ผมบอกเข้าใจได้คือ
คือเฮียทิ้วเนี่ยคุณภูศิษฐพิสารเกาะสกุล
เขาทำพิศนุโลกมาตลอดแล้วเขาหยุดพักไป
แล้วก็ให้พิศนุโลกสองพันสิบห้า
ก็คือชื่อสโมสรที่ได้สิทธิ์ในการเลือกเนี่ย
เขามาทำทีมแทนก็คือรูปการณ์ที่ผ่านมา
ดังนั้นเนี่ยสิทธิ์ในการได้ในการเลือกเนี่ย
มันก็ควรจะถูกต้องแหละก็คือสิทธิ์ในปีห้าแปดเขาควรจะได้
แต่ว่าเฮียทิวหรือคุณภูศิษเขาก็บอกว่าผมให้สิทธิ์ในการทำทีม

ผมก็เลยอยากเห็นว่าไอ้นี่มันมีเอกสารยืนยันหรือเปล่า
ว่าให้สิทธิ์ในการนำทีมแต่ไม่ได้ให้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง
แต่คณะกรรมการกลางเขาบอกเลยว่าใครทำทีมในปีห้าแปดเนี่ย คุณก็ได้สิทธิ์ไป
แบบนี้ขณะที่เชียงรายเนี่ยประธานสโมสรก็ทำมาตลอด
แต่ว่าเขาไม่ได้สิทธิ์มันก็ไม่ตรงกันแล้วสิ
อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะครับที่ไปเมื่อวานเช่นเดียวกันสุราชที่เราพูดคุยกัน
สุราชเนี่ยจริงก็ควรจะตัดสินแบบนี้เหมือนกัน
แต่ว่าสุราชมีการไปพูดคุยก่อนแล้วแล้วก็ตัดสิทธิทิ้งไปแล้ว
ดังนั้นถ้าเป็นมุมของกฎกฎิกาก็คือตกลงกันใหม่ไหม

แต่ว่าทางคณะกรรมการกลางเขายืนยันว่า
สิทธิ์นี้มันตกอยู่กับสมาคมกีฬาจังหวัดสุราช
แต่ว่าสิ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตก็คือว่า
ถ้าสิทธิ์กลับไปที่สมาคมกีฬาจังหวัดสุราชเนี่ย
แล้วทำไมยังมีการส่งใบมอบอำนาจไปทั้งสองฝั่งล่ะ

ดังนั้นเนี่ยมันต้องชี้ชัดก่อนแล้วครับว่าวันเลือกตั้งเนี่ย
สโมสรไหนคือบริษัทไหนได้

มันจะไม่มีปัญหาการตีข้างหน้าเลย
การเวิร์กช็อปใน สามสิบ เสียงลีกภูมิภาคเนี่ย
ว่าจะเลือกอย่างไรใครมีสิทธิ์กันแน่เนี่ยวันนั้นต้องถกเถียงให้จบ
ให้เวลาไปเลยวันสองวันแต่ไม่มี
ส่วนใหญ่จะปะทะกันทางหน้าสื่อมากกว่า ครับ
นะครับ ก็มันเป็นอย่างนี้นะความจริงเนี่ยเรื่องนี้เรื่องใหญ่
เพราะว่า สามสิบ เสียงนี่มันกำหนดนะฮะว่าใครจะเป็นผู้แพ้ผู้ชนะเลย
พอออกมาเนี่ยเสียงออกมาเนี่ย
บางคนบอกไม่ต้องไปดูวันที่ สิบเอ็ด ด้วยซ้ำไป ครับ

มองได้แล้ว อะไรอย่างนี้ สามสิบ เสียงก็รู้แล้ว
ลองดูทีมที่ไม่มาใช้สิทธิ์กันบ้าง
จะได้ทวนกันภาคใต้นะครับเดี๋ยวดูในกราฟิกกัน

มาเจ็ดทีมจากสิบทีม
ทีมที่ไม่มาก็ปัตตานีพังงาแล้วก็ยะลา
ขณะที่ภาคเหนือ
เดี๋ยวไปที่กราฟิกนะครับทีละภาคก่อน
สำหรับทีมที่ไม่มาใช้สิทธิ์ภาคใต้รายงานไปแล้วนะครับ

ภาคเหนือ สิบ ทีมจาก สิบสี่ ทีม

เกินครึ่งก็คือแปดใช่ไหมอันนี้มาสิบก็ไม่มีปัญหา

จริงเชียงรายซิตี้มาแต่โดนตัดสิทธิ์

ตะวันออกสิบจากสิบสี่ก็ไม่ผิดข้อบังคับนะครับ
ทีมที่มาสี่ทีมก็อย่างที่เห็นเลยขึ้นไป
ภาคตะวันตกกันบ้างมาเก้าจากสิบสาม

ส่วนอันนี้สิภาคกรุงเทพแล้วก็ภาคกลาง

มาครึ่งหนึ่งพอดีคือตามระเบียบเนี่ยต้องเกิน

ตรงนี้เนี่ยทางคณะกรรมการกลางก็ไม่ได้ชี้แจงนะครับ
ว่ามันสามารถเปิดมติในที่ประชุมได้ไหม

กึ่งหนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งภาคก็คือ

นี่คือสองโซนสุดท้ายนะครับที่เราตั้งข้อสังเกต
อย่างนี้เนี่ยแบบนี้ความคุมเคลือแบบนี้
มันทำให้คนเขาชวนคิดไหมว่า
ไม่เป็นไร เอาแค่พวกเรามาพอ

เอาแค่พวกเรามาพออย่างนี้หรือเปล่า

ถ้าเกิดมีการคุยกันแล้วบอกไว้ก่อนหน้านี้

คือต้องเผชิญหน้ากัน นะครับ ทั้งสองฝั่งทั้งหมดเลยอ่า เรียกมาเลย

มีสิทธิ์ซ้ำซ้อนมาวันนี้เลย

มันต้องเป็นแบบนี้นะครับ

แล้วก็ผมสังหรณ์ใจว่า

มันจะมีเรื่องของกฎหมายตามมาทีหลังหรือไม่
ผมแนะนำว่าต่อไปเนี่ยนะ

สงสัยท่านต้องตั้งศาลแผนกฟุตบอล

ผู้พิพากษาทั้งหลายเกี่ยวกับความเชี่ยวชาญ
หรือตอนนี้ท่านอาจจะมีความเชี่ยวชาญแล้วก็ได้

ค่ะ มาเยอะเหลือเกินนะฮะ
ที่ออกมาจะเป็นอย่างไรลองดูครับ
อันนี้เราก็หยั่งจากความสัมพันธ์
แล้วก็อย่างจากสภากรรมการที่สมัครชื่อนะครับ
เราก็จะพอรู้ว่าใครสนับสนุนใครบ้าง
แต่ว่าเราไม่สามารถระบุได้ว่าสโมสรไหนจะเลือกใคร
แต่ในมุมสื่อเรารู้อยู่แล้วแต่ว่ามันก็น่าจะเป็นความลับอยู่
ต้องให้เกียรติกับบรรดาท่านผู้สมัครทุกคนด้วย
เสียงกับ สิบเอ็ด เสียงนะครับทางฝั่งดรทวิตได้อยู่ หก
แล้วก็พลตรวจสมยศมาสิบเอ็ดไม่ระบุอีกหนึ่งเสียง
ลีกวันสิบแปดเสียงก็ตามหน้าจอที่เห็นนะครับ
ท่านสมยศก็นำอยู่สิบเสียง
แล้วก็ดิวิชั่นสองนะครับสามสิบเสียงเนี่ย
เมื่อวานจากที่เห็นเนี่ยสื่อก็คิดว่าน่าจะ

นะครับเพราะครั้งที่แล้วก็อยู่ทางฝั่งของคุณวรวีหมดเลยเหมือนกัน
ดรธานิตมีสองนะครับแล้วก็พลตรวจเอกสมยศมาอยู่สี่
คือจากการประเมินเนี่ยถ้านับรวมทั้งหมดแล้วตั้งแต่
ไทยลีกดิวิชั่นหนึ่ง สามสิบ เสียงลีกภูมิภาคถ้วยขอคง
ก็จะเป็นท่านสมยศได้ไปถึงห้าสิบห้าเสียง
ก็คือจะถือว่าเป็นถ้าได้ตามนี้จริง
ก็เป็นนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนใหม่ไป
คือจริงได้สามสิบเจ็ดก็ชนะแล้ว

ดังนั้นถ้าเกิดว่าประเมินแบบนี้เนี่ยเกินไปเยอะอยู่แล้ว
คราวนี้เราไม่ได้สนใจตรงนั้นอยู่แล้ว

สามารถทำได้ถูกต้องตามระเบียบวิธีการไหม
ถ้าเรามองข้ามช็อตจากการเลือกตั้งที่วันที่เมื่อวานนะครับสามสิบเสียง

เราก็มองเรื่องของข้อบังคับที่ตรงไม่ตรง

แต่เราลองตั้งข้อสังเกตต่อในเรื่องของวันที่สิบเอ็ด
นะครับสิบเอ็ดกุมภาพันธ์เนี่ยเขาก็บอกว่าข้อบังคับเนี่ยมันต้องทำตามข้อบังคับปีสองพันห้า
ซึ่งผมยังไม่เห็นการร่างของทางแฟทเอ็นซีว่าเขาร่างเนี่ยมีข้อบังคับเป็นยังไงบ้าง
แต่ว่ามันมีข้อบังคับข้อหนึ่งนะครับที่ผมตั้งข้อสังเกตก็คือว่า
ข้อ ยี่สิบสองจุดสี่ เนี่ยเขาบอกว่าการออกเสียงลงคะแนนโดยการมอบอำนาจ
หรือด้วยจดหมายจะกระทำไม่ได้ เมื่อวานมีการใช้ใบมอบอำนาจ
อันนั้นไม่เกี่ยวกันอันนั้นเป็นข้อบังคับของร่างหลีกภูมิภาค
แต่ถ้าตามกฎข้อนี้คือห้ามมอบอำนาจดังนั้นวันที่สิบเอ็ดจะไม่มีการมอบอำนาจหรือเปล่าถ้าตามถ้า
เป็นแบบนี้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามีใบมอบอำนาจในวันนั้น แสดงว่าผิดข้อบังคับ
เพราะว่ามันจะมีการอาจจะมีการล็อบบี้เสียงได้
ซึ่งเมื่อวานผมก็เห็นด้วยสายตาแต่ไม่ระบุคนแล้วกัน
ผมเห็นว่าบางสโมสรไม่ได้ถือใบมอบอำนาจมาเอง
มีการมีให้ใบมอบหน้ากันตรงนั้นด้วย
แล้วก็มีการประทับตาเซ็นชื่อกันเป็นตัวแทน
ผมอยากให้เขาเปลี่ยนคือตัวแทนของสโมสร
คือเป็นชื่อของพีชของผมหรือของพี่บีเนี่ย

มันสามารถทำได้ไหมเราก็ไม่แน่ใจ

อยากให้ตัวแทนจริงได้ไปใช้สิทธิ์

ถ้ามันเป็นอย่างที่เจเห็นนะครับ
หรือว่าอย่างที่หลาย ๆ คนทราบกันเนี่ย
ก็ฝากไปถึงกองเชียร์ทั้งสองฝั่งกันแล้วกัน ครับ

เพราะว่าเกมแย่งชิงอำนาจให้คุณพอๆกัน
ก็คุณใช้วิธีการน้ำเน่าแบบเดียวกันนะ

ถ้าฝ่ายของเราชนะเนี่ยถูกใจเราเนี่ย

นะครับเพราะฉะนั้นผมเนื้อว่าว่ามันพอๆกันไง อืม
ก็คือใช้วิธีการที่แย่พอกัน
ถ้าเป็นอย่างที่เราเห็นและได้สดับตรับฟังมานะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าไปว่าใครเลยครับ
ก็เมื่อผลลัพธ์ใครเป็นผู้ชนะออกมา

แต่คุณจะมาแบบไหนใครหามคุณมา
นะฮะหรือมี เบื้องหลังคุณจะถูก ใครเชิด มาด้วย วิธีการ ใดๆ

แต่ถ้าทีมชาติแพ้

หลีกล้มเหลวหรืออะไรก็ตาม

ประดุจวงจรน้ำเน่าของการเลือกตั้ง
เช่นเดียวกันที่อีกฝั่งหนึ่ง

แล้วก็มาถึงฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ด่าฝั่งนี้

ก็รอผลงานกันแล้วกัน

เพราะว่าเรื่องราวของการรับรองข้อบังคับในการเลือกตั้งเนี่ย

เขาต้องให้สโมสรสมาชิกทั้งหมดนะพี่บี

คนที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งต้องมา
เพื่อมายกมือในการรับรองข้อบังคับฉบับนี้
ดังนั้นผมแนะนำในมุมสื่อนะครับ

ถึงแม้ว่าเขาบอกแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะแจกก่อนสิบห้าวัน

โหวตรับรองข้อบังคับนี้หรือจะไม่รับรองก็ได้
ถ้าไม่รับรองข้อบังคับการเลือกตั้งวันที่สิบเอ็ดจะเกิดขึ้นไม่ได้
อยากให้ศึกษาข้อบังคับสักนิดหนึ่งว่ามันมีระเบียบวิธีการอย่างไร
เพราะว่าอนาคตของฟุตบอลมันฝากไว้กับพวกคุณ
เพราะผมเป็นแค่คนนำเสนอแล้วก็มองเห็นแต่ไม่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง
เราวิเคราะห์แล้วก็บางทีให้เห็นบางมุมที่

แต่ว่ามันเป็นมุมที่ผมคิดว่ามันถูกต้อง
นะครับก็ต้องต้องชี้ให้มองให้เห็นบ้างนะครับครับ

สำหรับข่าวฟุตบอลกับการเลือกตั้งอย่างใกล้ชิดครับ

เป็นเรื่องราวของนักว่ายน้ำสาวทีมชาติไทยค่ะ

เป็นนักกีฬาจากรั้วจามจุรี

เชียร์ดาวรุ่งสัปดาห์นี้ขอเสนอนักกีฬาว่ายน้ำหญิงทีมชาติไทย
ดีกรีเจ้าของตำแหน่งราชินีสะสามสมัยซ้อน
ในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย
เงือกเบน เบญจพรศรีพนมทร
น้องเบนเงือกสาววัย ยี่สิบ ปี
จากรั้วจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมในการแข่งขันกันกราวเกม

เมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา
คว้า ห้า เหรียญทอง จากประเภทเดี่ยวผสม สองร้อย เมตร
ผลัดฟรีสไตล์ สี่คูณสองร้อย เมตร
ฟรีสไตล์ หนึ่งร้อย สองร้อย และ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร
รวมถึงอีกหนึ่งเหรียญเงินจากเดี่ยวผสม สี่ร้อย เมตร
ถือเป็นอีกหนึ่งนักกีฬาคนสำคัญ

ครองตำแหน่งเจ้าเหรียญทองเป็นสมัยที่ สิบสาม ได้สำเร็จ

เป็นหนึ่งใน ยี่สิบเจ็ด นักกีฬาว่ายน้ำไทย
ทางสมาคมว่ายน้ำเรียกมาเก็บตัวระยะยาว
เพื่อเป้าหมายในซีเกม สองพันสิบเจ็ด ที่ประเทศมาเลเซีย
และโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ประเทศญี่ปุ่น
ยังไงแฟนๆก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับน้องเบนกันด้วยนะครับ